อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับศึกของสงฆ์ก็ยังคงต้องหาทางออกกันอยู่
ทีนี้มีทางออกหนึ่งถูกเสนอมา โดยคุณสศิวรักษ์นะคะบอกว่า
ยกเลิกดีไหมสำหรับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช สองพันห้า
แล้วไปเอาพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กลับมาใช้ใหม่
เพราะว่าพระราชบัญญัติสงฆ์ฉบับนี้เนี่ยมีการกระจายอำนาจ
ไม่ได้รวบอำนาจเบ็ดเสร็จ แล้วก็มีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าด้วยค่ะ
นายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์นักเขียนชาวไทย
และนักวิชาการอิสระออกมาแนะนำผู้นำรัฐบาลนะคะบอกว่า
ยกเลิกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
แล้วเปลี่ยนกลับไปใช้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แทนจะดีกว่าไหม
เพราะว่าตัวพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยคืออำนาจเผด็จการเต็มตัว
การบริหารกิจการสงฆ์อำนาจทุกอย่างนั้น
ขึ้นอยู่กับพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ในมหาเทรสมาคมเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น
ซึ่งแตกต่างอย่างมากกับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพัน
เพราะเป็นการปกครองสงฆ์แบบประชาธิปไตย
มีการกระจายอำนาจจากการปกครองไปตามลำดับชั้น คล้ายกับรูปแบบรัฐสภาค่ะ
ซึ่งการลงความเห็นการตัดสินใจต่างๆจะใช้วิธีโหวตและออกเสียงจากสังฆสภา
ซึ่งก็คือการขอความเห็นจากกลุ่มพระสงฆ์ที่อยู่รวมกันนั่นแหละ
สำหรับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
เริ่มใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ แปด หลังจากการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเป็นประชาธิปไตยนะคะ
ซึ่งฝ่ายอาณาจักรเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ฝ่ายสงฆ์ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกัน
หัวใจสำคัญของพระราชบัญญัติปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี้ ก็คือระบุให้พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
แต่สมเด็จพระสังฆราชทรงบัญชาการคณะสงฆ์โดยลำพังพระองค์เองไม่ได้ค่ะ
พระองค์ทรงบัญญัติสังคายติขออภัยสังคานติ โดยคำแนะนำของสังฆสภา
ทรงบริหารคณะสงฆ์ทางสังคมนตรี และทรงพิจารณาวินิจฉัยอธิกรณ์ทางคณะวินัยทรค่ะ
อธิบายเปรียบเทียบคร่าวให้คุณผู้ชมเข้าใจนะคะ
สังคสภาก็เปรียบเหมือนรัฐสภาของฝ่ายอาณาจักร
สังคมนตรีก็เปรียบเทียบได้กับคณะรัฐมนตรีของฝ่ายอาณาจักร
และคณะวินัยทรก็คือสารของพระสงฆ์ค่ะ
ทีนี้มาดูความแตกต่างกับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า กันบ้าง
ซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีวัตถุประสงค์ในการรวบอำนาจการตัดสินใจเด็ดขาดไว้กับตัวผู้นำ
เลยตัดสินใจสั่งยกเลิกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพัน

เพราะว่ามองว่าการกระจายอำนาจปกครองแบบหลายลำดับชั้นแบบนี้เนี่ย
ทำให้ล่าช้ามีหลายขั้นตอนเกินไป

เปลี่ยนให้อำนาจเบ็ดเสร็จกับสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็มหาเถรสมาคม
ให้มีอำนาจในทางกฎหมายและพระธรรมวินัย
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนาค่ะ
หลังจากที่คุณสศิวรักษ์ออกมาเสนอแบบนี้

คนแรกค่ะนายภัยบูลนิติตะวัน
อดีตประธานคณะกรรมธิการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา

โอเคเลยกับแนวคิดของคุณสศิวรักษ์
ในการที่จะนำพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันสี่

ถ้าหากว่าทุกฝ่ายยอมรับเหมือนกันยินดีมากๆ
ส่วนนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกนะคะว่า
ถ้าเกิดฉีกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้า

เรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย
เกรงว่าทำแบบนี้น่าจะเป็นการเพิ่มความขัดแย้งมากกว่าเดิมมากกว่า
เพราะไม่มีกฎหมายรองรับเรื่องของกิจการของสงฆ์

สถานการณ์อาจจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีกก็ได้
เอาล่ะทีนี้เรามาดูความคืบหน้านะคะสำหรับ
การตรวจสอบรถเบนซ์โบราณของสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เมื่อวานนี้ค่ะ นายวีรชัยอินประเสริฐเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด
กรณีถูกปลอมเอกสารไปเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการจดประกอบรถเบนซ์โบราณ
นายวีรชัยยืนยันนะคะ ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขั้นตอนการประกอบหรือจบประกอบรถคันดังกล่าว
ไม่รู้จักบุคคลที่เกี่ยวข้องในขบวนการนี้ที่มีการพูดถึง
ก็ได้นำหลักฐานไปยืนยันว่ามีการปลอมเอกสารไปใช้ เช่นใบเสร็จรับเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัด เอช ที วาย ที่
พร้อมส่งสำนวนหลักฐานให้สำนักคดีภาษีอากรดำเนินการต่อเพื่อแจ้งข้อหากับผู้กระทำความผิด
เบื้องต้นคาดว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนในการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องค่ะ
ส่วนการเรียกตัวเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญมาให้ปากคำนั้นยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าจะมีกำหนดวันเวลาเมื่อไหร่อย่างไรต้องให้ทางสำนักภาษีอากรพิจารณาเรื่องสำนวนอีกครั้ง